จากสถานการณ์หลายจุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมาดูที่จังหวัดพัทลุงกันบ้าง
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ตอนนี้ประสบกับสถานการณ์น้ำท่วม
เขาบอกว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบสิบปีด้วยนะคะ
และตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
จนทำให้ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
น้ำท่วมหนักเลยทั้งถนนบางเส้น
และก็เขตพื้นที่เศรษฐกิจในจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพัทธลุงค่ะ

สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงขณะนี้นะคะ
ระดับน้ำค่ะได้เพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนักลงมาอีกนะคะ
จนถึงช่วงเช้าทำให้ตอนนี้นะคะ
สุดระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านที่อยู่ด้านในนี้นะคะไม่สามารถที่จะสามารถสัญจรออกมาได้แล้วค่ะ
สภาพบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านทุ่งขาตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนถูกน้ำท่วมสูงถึงหนึ่งเมตรนะคะ
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
รวมถึงถนนสายพัทลุงควนขนุนถูกน้ำท่วมสูงหกสิบเซนติเมตร
แต่ว่ารถยังคงสามารถสัญจรได้ค่ะ
ชาวบ้านหลายครัวเรือนนะคะที่ติดอยู่ด้านในไม่สามารถออกมาได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ตอนนี้นะคะยังไม่ทราบชะตากรรมแล้วก็ไม่มีใครกล้าลุยน้ำออกมานะคะ
เพราะไม่รู้ว่าถนนในหมู่บ้านกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากซัดขาดหรือไม่
และตอนนี้ก็กำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวนะคะก็พยายามหาทางเข้าไปในพื้นที่ด้านใน
แต่พบว่าค่อนข้างเสี่ยงนะคะเนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวแรงมาก
แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะชาวบ้านบางส่วนนะคะที่อยู่ด้านนอกเร่งนำรถขึ้นไปจอดริมถนนจำนวนมากค่ะ
เพราะกลัวว่ารถจะถูกน้ำพัดไป
ชาวบ้านบอกนะคะว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักสุดในรอบสิบปี
นับเป็นครั้งที่สี่แล้วที่ถูกน้ำท่วมภายในช่วงเวลาเพียงหนึ่งเดือน
และตอนนี้ภาวนาค่ะขอให้น้ำลดก่อนที่จะท่วมมิดหลังคาบ้านไปฟังเสียงชาวบ้านกัน
ค่ะ น้ำท่วมครั้งนี้เป็นเป็นรอบที่สี่นะคะ
คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ
จนถึงวันนี้นะคะรอบก่อนเนี่ยก็เริ่มวันที่สองถึงวันที่หก
แต่ครั้งนี้หนักที่สุดนะคะปริมาณน้ำจะสูงกว่าครั้งที่สาม
ซึ่งครั้งที่สามเนี่ยจะแห้งไปเมื่อวานช่วงเช้า แล้วพอช่วงบ่ายก็เพิ่มมาอีก
นะคะ ก็เดือดร้อนกันทุกครัวเรือน
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพัทลุงขณะนี้
ขยายพื้นที่ครอบคลุม สิบเอ็ด อำเภอ

คืออำเภอเมืองอำเภอควนขนุนและอำเภอป่าพยอม
เดือดร้อนกว่า สองหมื่น ครัวเรือนแล้วนะคะ
พื้นที่การเกษตรไร่นาสวนผสมและสวนยางพารา
กว่า ห้าหมื่น ไร่จมอยู่ใต้น้ำ
โดยเฉพาะนาข้าวนะคะที่คาดว่าจะเสียหายทั้งหมดกว่า สามหมื่น ไร่
เนื่องจากถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลาหลายวันแล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีการแจ้งเตือนประชาชนค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่ที่ติดกับเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
ว่าให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
เนื่องจากว่าจะมีมวลน้ำมหาศาลนะคะ
จะไหลมาจากเทือกเขาอีกภายในบ่ายวันนี้ค่ะ

อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ